คุณผู้ชมคะเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะที่จังหวัดชายภูมิมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ
เป็นรถกระบะสองคันพุ่งชนกันแล้วก็ชนกันในลักษณะของประสานงาแบบเต็ม
รถนี่พังยับเลยนะคะมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนี้สองศพ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกเจ็ดคนค่ะ
นี่ค่ะคือช่วงเวลาที่ทางเจ้าหน้าที่

ร่วมกับทางกู้ภัยสว่างคุณธรรมชัยภูมิ
รถกระบะสองคันประสานงากันดูสภาพรถสิคะ

ถนนสายชัยภูมิบ้านเข้าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
คนเจ็บเนี่ยเป็นสิบคนคือด้วยความที่เป็นรถกระบะค่ะ

เขากระเด็นตกลงมาจากรถกระแทกพื้นนะคะ

อยู่หน้าโรงน้ำแข็งรุ่งทิพย์ก่อนถึงบ้านหนองบัวขาว
มีคนขับและผู้โดยสารนั่งมาเก้าคนนะคะ
มีคนขับนั่งมาแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยพังยับเยินทั้งสองคัน
อีกคันนึงมาคนเดียวคนขับขับมาคนเดียว
สองชั่วโมงกว่าค่ะกว่าจะช่วยเหลือคนเจ็บออกมาจากซากรถได้
คือเขากระเด็นออกมาจากท้ายรถแล้วกระแทกพื้นนะคะ
เสียชีวิตไปสองศพเป็นเด็กด้วยคนหนึ่งเด็กชายธนกฤษ
รัฐจันดาจันทาอายุสิบขวบเองนะคะ
นายวิรัต รัฐธิจันทาอายุสามสิบแปดเป็นพ่อลูกกัน แล้วก็บาดเจ็บอีกเจ็ดคนคนที่
เจ็บมีสาหัสด้วยคนหนึ่งค่ะคนขับกระบะอีกคันนึงที่มาคนเดียวอะนะคะไม่ได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลชายภูมิ
ไปดูสภาพรถนะคะแล้วก็แผนผังที่นั่งในรถกันหน่อย
ด้านหน้ารถกระบะเนี่ยนะคะมีคนเจ็บอยู่สามคนตามแผนผังนี้เลยนะคะ
นายบุญยืนสุขสบายอายุสี่สิบห้าปีคนนี้เป็นคนขับรถ
นางสุจิตราศิลปชัยอายุสามสิบสองปีภรรยา
เด็กชายวัยห้าขวบนั่งมาด้วยค่ะด้านหน้าอยู่กันสามคน
ส่วนแคปของรถกระบะมีสี่คนนะคะ
นางมโนรมประดับวงอายุสี่สิบเก้านางญาติกาดรำอายุห้าสิบ
เด็กชายนัทธวุฒิสุขสบายอายุเจ็ดขวบทั้งสามคนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนเด็กชายธนกฤษรัฐธิจันทาอายุสิบขวบเสียชีวิตค่ะ
ท้ายรถกระบะที่นั่งกันมาสองคนกระเด็นตกลงมากระแทกพื้น
คือนายประพัทธ์ประดับวงอายุหกสิบเอ็ดคนนี้บาดเจ็บ
นายวิรัตรัฐิจันทาอายุสามสิบแปดคนนี้เสียชีวิตนะคะ
จากการพูดคุยกับนายจารุวัฒน์กลิ่นสุคลอายุสี่สิบปี
นี่ค่ะเขาบอกเขาเห็นเลยเขากำลังขับรถกลับบ้านที่บ้านเข้า
เห็นว่ามีคนนั่งอยู่ท้ายรถกระบะสองคน
ลักษณะการขับก็สายไปสายมาเหมือนจะเลี้ยวแต่ไม่เลี้ยวอะค่ะ
นายประพันธ์กับนายวิรัตที่นั่งอยู่ท้ายกระบะค่ะสองคนนี้กระเด็นออกมาตกกระแทกพื้น
และแรงกระแทกทำให้เด็กชายธนกฤษสิบขวบที่อยู่ในกระบะแข็บเสียชีวิตอีกคนหนึ่ง

ด้านท้ายด้านท้ายสองคนเลยแล้วก็ทีนี้พอเราเบรกปุ๊บเห็นว่าเขาจะฉุกเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รีบถอยรถมาก่อนกลัว
รถข้างหลังมาชนรถเราก็แบบทับร่างของคน
หลังจากนายวิรัตและเด็กชายธนกฤษวัยสิบขวบสองพ่อลูกเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนี้นะคะ
ก็มารับศพที่โรงพยาบาลแน่นอนบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตซึ่งก็เป็นทั้งภรรยาและเป็นทั้งแม่เนี่ยนะคะ
นางวันวิสา กกกลางอายุสามสิบเจ็ดปี
เปิดเผยทั้งน้ำตาเลยว่าเธอสูญเสียทั้งสามีเธอสูญเสียทั้งลูกนะคะ
เธอมีลูกสามคนตอนนี้ลูกชายวัยห้าขวบ
ก่อนเกิดเหตุบอกให้สามีกับลูกสองคน
มาดูอาการของอาที่นอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลชายภูมิ
ตอนแรกสามีไม่อยากมาภรรยาบอกว่า
ก็รบราวว่าพาลูกมาเยี่ยมหน่อยพาลูกมาเยี่ยมหน่อยเถอะเพราะว่าอารักหลานสองคนนี้มาก
ก็ไม่คาดคิดว่าจะกลายเป็นว่ามาเกิดอุบัติเหตุแล้วกลายเป็นเหตุสลดแบบนี้ ไม่มา
สังหรณ์อะไรไหมครับตอนตอนที่น้องจะออกมา ไม่มีค่ะ ไม่มีลางสังหรณ์อะไรเลย
แล้วน้องกับครอบครัวเราเรามาด้วยไหมเมื่อคืน ไม่มาให้เขามากันสามคนเพราะว่าขายของอยู่บ้าน อ๋อเราขายของอยู่บ้านเนาะแล้วก็ปล่อย
เข้ามาสามคน พ่อกับลูกกับน้องอีกสองน้องใช่ไหมลูกสองคนเนาะ แล้ว
ก็ปล่อยให้เขามาเลย อันนี้เขามาเยี่ยมใครครับ เขามาเยี่ยม
แต่เราก็ไม่ได้มีรางสังหรณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อายุสี่สิบห้าปีก็บอกว่าจุดเกิดเหตุมืดค่ะ
ไม่ทันสังเกตว่ารถกระบะคู่กรณีเสียหลักหลุดโค้งมา

ก็คือเรามาฝั่งซ้ายสุดเลยใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ขับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่ท่ากูบ แล้วคันนั้นสวนสวนกับเรามาเขาหลุดโค้งมาไหมตอนตอนนั้น ครับ
ที่เราเห็น ผมไม่ได้สังเกตไงเห็นแล้วหันหัวมาหาหาผมเลยชนเลยอะ แสดงว่าที่ที่ตรงนั้นมันมืดใช่ไหมครับ มืดมืดไหม มืดมากเลย แล้วเรายังไม่เห็นเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับมืดครับ ครับผมเห็นอีกทีไอ้รถคันขาวมาชนแล้ว
ครอบครัวนำศพสองพ่อลูกกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะคะ
อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าอำเภอทรัพย์ใหญ่จังหวัดชายภูมิ
ลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิตอายุแค่สิบสองค่ะ
รวมถึงญาติญาติก็ช่วยกันจัดงานศพนะคะ
ส่วนนางวันวิสาภรรยาก็เฝ้ารอดูอาการลูกชายอีกคนนึง
ยังคงอาการสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล
พนักงานสอบสวนสพเมืองชายภูมิบอกว่า
จากการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถทั้งสองคัน
ไม่มีนะคะไม่เจอแอลกอฮอลในร่างกาย
แต่ก็ต้องเรียกคนขับรถและผู้บาดเจ็บมาสอบปากคำเพิ่มนะคะ